ของทีมวอเล็กบอลชายรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปี
เราสร้างประวัติศาสตร์ในรอบ ยี่สิบแปด ปี
การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ

มองไปถึงการเข้าชิงยังได้เลยนะครับ

นะครับเมื่อวานที่บิ๊กล็อกเอาชนะญี่ปุ่นทีมเต็งแชมป์ได้ในรอบที่แล้วครับ
แต่ว่าเกมนี้ทีมไทยเล่นอย่างเหนียวแน่นครับโอ้ดีขึ้นเรื่อยครับ
ที่สามนี้สู้สูสีครับเกมยืดเยื้อแต่ไทยปิดเกมได้
ชนะไปสามเซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบแปด
ก็เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในรอบ
สิบแปด ปีหลังจากที่ครั้งสุดท้ายทำได้ในปี
โดยรอบรองครับไทยจะพบกับอีรานอดีตแชมป์ห้าสมัยวันนี้ครับ
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
ในเวลาเที่ยงคืนสิบนาที